ที่ชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถบัสส่งพนักงาน

โชคดีมีพลเมืองดีขับรถผ่านมา
เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาดับไฟได้ทันนะครับ
เหตุเกิดนั้นบนสะพานขออภัยบนถนนสายข้าวหลามช่วงสะพานต่างระดับ
่งหน้าเข้าถนนสุขุมวิทย์หมู่๕ตะบนห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
รถคันเกิดเหตุเป็นของบริษัทจิรัตการทานสปอร์ต
ซึ่งเพลิงนั้นลุกไหม้บริเวณห้องเครื่องด้านท้ายรถ

แล้วก็รถดับเพลิงจากเทศบาลเมืองแสนศุกร์
ฉีดน้ำสกัดไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเพลิงจึงสงบนะครับ
จากการสอบถามนายเสาสุกรีคนขับรถบัสก็ทราบว่า
ได้ขับรถรับส่งพนักงานมาจากจังหวัดระยอง
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีควันไฟพวยพุ่งออกมาจากท้ายรถ
ประกอบกับมีคนขับรถเก๋งบอกว่ามีไฟลุกไหม้มาจากท้ายรถ
คนขับรถบัตรก็เลยต้องจอดรถนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
จนกระทั่งมีกู้ภัยแล้วก็รถดับเพลิงมาดับเพลิงไว้ได้ทัน
สาเหตุคาดว่าเกิดจากสายไฟฟ้าภายในห้องเครื่อง
ลัดวงจรจึงทำให้เกิดประกายไฟและทำให้เกิดการลุกไหม้ขึ้น
โชคดีนะครับที่ไม่มีพนักงานอยู่ในรถ
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บก็มีแต่ตัวคนขับรถเองล่ะครับ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจากการกระโดดลงจากรถ
แต่คนขับเขาก็ต้องขอขอบอกขอบใจผู้ที่ผ่านไปผ่านมาบนท้องถนน
ขับรถตามกันมาแล้วก็เห็นว่ามีควันออกมา
รีบเปิดหน้าต่างตะโกนบอกคนขับรถทำท่าให้ดู
จอดมีเพลิงไหม้นะครับทำให้คนขับเขาจอดรถ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันนะครับ
มาดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
เกิดเหตุรถชนกันสิบคันรวดทำให้รถนั้นติดยาวกว่าห้ากิโลเมตรครับ
บนถนนมะลิวันมุ่งหน้าอำเภอบ้านฝาง

แล้วก็เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เก้า คนครับ
โดยนายทองใบแดนนอกคนขับรถคันหน้าสุด
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถมาส่งผัก
และกำลังเดินทางกลับบ้านที่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
และเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุก็พบว่ามีควันไฟที่เกิดจากการเผาย่าข้างทาง
มันปกคลุมหนาเลยจนไม่สามารถมองเห็นทางข้างหน้าได้
รถของเขาก็เลยต้องเปิดสัญญาณไฟกระพริบ

แต่การลดความเร็วลงนะฮะทำให้มีรถคันหลังพุ่งชนท้าย
จากนั้นก็ชนต่อกันสิบคันนะคุณ
เห็นไหมสาเหตุเกิดจากควันไฟจากการเผายากข้างทางนะครับ
โดยนายวรงกรหม่อมร้อยเอ็ดคนขับรถคันที่สาม
เล่าให้ฟังก่อนเกิดเหตุเห็นควันปกคลุมหนาแน่น

และพบว่ารถคันข้างหน้าชนกันซะแล้วในระยะที่
โอ้โหมันกระชั้นแล้วนะมันประชิดแล้วนะฮะ
ตัวเองพยายามเหยียบเบรกแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ทันครับ
เพราะว่ามีรถคันข้างหลังมาชนท้ายรถเขาก่อน
รถเขาก็เลยเด้งไปชนคันหน้าอีก
แล้วก็นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์แบบนี้ต่อกันเลย

ลักษณะนี้พยายามเหยียบเบรกแล้วแต่ไม่ทันคันหลังมาชน
เขาก็เด้งไปชนคันข้างหน้ากันนะครับ
จากการตรวจสอบเพราะว่าอาจจะเกิดจากก้นบุหรี่
หรือว่าอาจจะเป็นสาเหตุอย่างอื่นก็ได้
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะสืบสวนตามกระบวนการต่อไปนะครับ